ยังไม่มีประกาศหรือว่าคำสั่งอะไรนะครับเกี่ยวกับการล็อกดาวน์ การที่จะเคอร์ฟิลล์

ก็คือมาตรการยังเหมือนเดิมทุกอย่างยังไม่ได้เพิ่มอะไรนะคะ
ดดงชัดดาวอะไรก็ยังไม่มีแต่กำลังพิจารณาอยู่
ถ้าเกิดว่าตัวเลขการติดเชื้อโควิดสิบเก้าในกรุงเทพมันยังไม่ดีขึ้น
มันยังติดกันอย่างแพร่ระบาดกันอยู่เนี่ย
ก็อาจจำเป็นต้องพิจารณาในการที่จะมีมาตรการอะไรเพิ่มขึ้นจากเดิม
แต่ว่าดูคำเตือนเรื่องนี้ก่อนนะฮะเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้หนึ่งเมษายนใช่
ฝรั่งเขาเล่นกันนะเนอะ ใช่เราอย่าเล่นเลยนะ

ทาง ผู้ที่เขาเกี่ยวข้องเขาก็เลยออกมาเตือนกันนะครับว่า
อย่าเผลอไปเล่นเชียวนะในบ้านเราวันพรุ่งนี้เนี่ย
โดยเฉพาะการไปเล่นโกหกเกี่ยวกับเรื่องโควิด สิบเก้า
อย่างเช่นโพสต์ว่าผมติดโควิดสิบเก้าหรือว่าตรงนั้นมีคนติดตรงนี้มีคนติด
แล้วก็ไปบอกว่าอ๋อผมโกหกในวันนี้วันโกหกผมโกหกไม่ได้นะไม่ได้ค่ะ
เพราะตอนนี้มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินภายใต้พรกรฉุกเฉินนะครับ
ซึ่งเขามีข้อห้ามเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างข่าวลือข่าวปลอม

นายโกศลวัฒน์ อินทุจันยงรองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุด
ท่านก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวเรื่องนี้เตือนประชาชนด้วยนะครับ
ก่อนถึงวันโกหกหนึ่งเมษายนวันพรุ่งนี้
ใครที่ไปโกหกเรื่องโควิดสิบเก้าแล้วจะไปเฉลยอะไรตอนหลังเนี่ยไม่ได้นะฮะ

เพราะว่าตามพรกรฉุกเฉินห้ามแชร์ข้อมูลเท็จเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า
โทษคือจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท
เพราะฉะนั้นอย่าเชียวนะครับ
เตือนกันนะฮะหลายที่ตอนนี้ก็เริ่มเตือนกันบ้างแล้วนะครับ
ผมเชื่อว่าท่านคงได้ทราบข่าวกันพอสมควร
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกระทรวงสาธารณสุข
ในฐานะโคศกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดสิบเก้าหรือสบค.
ก็ออกมาเตือนเรื่องนี้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมฟังนะฮะ นี้วันที่หนึ่งเมษายนคือเป็น April Fool's Day ซึ่งเป็นการโกหกกันทั้งโลกเนี่ยนะครับเป็นเป็นเป็นวัฒนธรรมของทางฝรั่งเขามาอย่ามา
ทำโกหกในเรื่องของทางด้านไวรัสโควิด บอกว่าตัวเองติดเชื้อตัวเองป่วยอยู่ ออกข่าวออกมาหรือโพสต์ในโซเชียลทั้งหลายเนี่ยขอบคุณนะครับ
ทางคุณอีเจี๊ยบเรียบด่วนบอกว่า
ย้ำโกหกโลกพรุ่งนี้อย่าเอาเรื่องไวรัสโควิดมาโพสต์เล่นนะ
คุกแน่นอน นะครับ
ก็ขอบพระคุณครับนี่ฮะนี่คือประโยชน์ของทุกท่านที่จะต้องช่วยกัน
วันนี้นายแพทย์ทวีสินยังยืนยันเรื่องประกาศต่าง
คำสั่งต่างในส่วนของกรุงเทพมหานครตอนนี้ยังเหมือนเดิมนะครับ
ยังไม่มีออกเพิ่มเติมไม่มีการชัตดาวน์ล็อกดาวน์หรือว่าเคอร์ฟิวอะไรในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
ยืนยันนะครับว่าเราใช้วิธีการเฉพาะบางจุด
กรุงเทพมหานครก็ยังเป็นตามประกาศเดิมอยู่
ไม่ได้มีข้อสั่งการจากท่านนายกรัฐมนตรี หรือคณะกรรมการในการสั่งการใด ๆ เพิ่มเติมเลยครับ
ทีนี้ในส่วนของคนกรุงเทพผมเชื่อว่าบางท่านก็อาจจะ รู้สึกเออ ไม่ไม่เพิ่มอะไรหน่อยเหรอ

ใช่ค่ะหลายท่านบอกว่ายังต้องไปทำงานคือคนที่ต้องไปทำงานเขาก็กลัวไงเขาก็กังวล
เขาก็อยากให้ความร่วมมือ แต่เขาก็ต้องไปทำงานใช่ไหมหรือว่ามาตรการต่างๆตอนนี้เราเข้มมากน้อยขนาดไหน ใช่ใช่เขาอยากอยู่บ้าน
สำหรับพื้นที่กรุงเทพในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดสิบเก้า
วันนี้มีการประชุมกันนะครับแพทย์หญิงวันธนีวัฒนะรองปลัดกรุงเทพมหานครบอกว่า
การประชุมติดตามสถานการณ์โควิดสิบเก้าในพื้นที่กรุงเทพเนี่ย
พบว่าถ้าเป็นวงผู้ที่ติดเชื้อจากสนามมวยกับสถานบันเทิงตอนนี้
การแพร่กระจายเชื้อเริ่มนิ่งแล้ว ก็ต้องไปดูวงต่อไป
อันนี้ต้องตามอย่างใกล้ชิดต่อนะว่าจะมีการขยายผลไปถึงวงไหนวงไหนอะไรยังไงบ้าง
ถ้าหลังจากนี้มันยังมีแนวโน้มของการติดเชื้อแบบ เพิ่มขึ้นหรือว่าคงเดิมโดยไม่ลดลง
ก็คงต้องไปหามาตรการที่เข้มงวดมากขึ้นโดยเฉพาะการไปดูแลเรื่องการเคลื่อนย้ายคนในรูปแบบต่าง
ซึ่งตรงนี้รัฐบาลเองเขาก็ดูแลอย่างใกล้ชิดอยู่แล้วเรื่องการเคลื่อนย้ายคน
กรทมเป็นห่วงในตอนนี้ก็คือเรื่องของคนสูงอายุนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงนะฮะ
เพราะฉะนั้นขอความร่วมมือผู้ที่สูงอายุนะซึ่งเขามีประกาศของกรทมเรื่องอายุเจ็ดสิบปีขึ้นไปอยู่แล้วนะฮะ
ตามพรกรฉุกเฉินด้วยนะครับว่าขอให้อยู่ที่บ้านเนี่ยนะกรทมก็ฝากบอกนะฮะ
ผู้สูงอายุคือกลุ่มเสี่ยงไม่จำเป็นขอให้อยู่ที่บ้านนะครับหรือ ถ้าใครจะไปเยี่ยมผู้สูงอายุนะ
จะออกไปเดินทางไปต่างจังหวัดอะไรพวกนี้เนี่ยก็ขอให้ไปกักตัวเองด้วยนะครับ
เอาให้มั่นใจก่อนนะฮะก่อนที่จะไปพบคนเยอะแยะอะไรพวกนี้นะครับ
ปัจจุบันนะครับ ที่น่าห่วงอีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน
ติดเชื้อแต่มีอาการน้อยมาก น้อยแบบจนแทบไม่รู้ตัวหรือมองไม่เห็น
คุณหมอบอกว่าขึ้นอยู่กับภูมิต้านทานของคนด้วยใช่ บางคนอาการไม่ออกเลย ใช่ใช่บางคนไม่มีอาการบางคนไม่มีไข้ด้วยซ้ำ
หายไปโดยไม่รู้ตัวก็มีแต่ความจริงเชื้อไปติดคนอื่นแล้วแพร่ไปแล้ว
ตรงนี้ มีร้อยละแปดสิบนะฮะและเป็นกลุ่มคนที่อยู่ในวัยทำงาน
อืม นี่ไงคนที่เขาทำงานอยู่เขาเลยบอก เขา

แต่มันก็ต้องพิจารณาหลายภาคส่วนนะนะฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
มีข้อมูลอยู่นะครับนายแพทย์ชวินสุรินาคผู้อำนวยการสำนักอนามัย
บอกว่าวันพรุ่งนี้นะครับ จะมีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อของกทม.
นะฮะซึ่งจะนำประเด็นที่รัฐบาลประกาศ
แล้วก็รายละเอียดต่างที่กรพมได้พิจารณา
แล้วก็ประกาศไปแล้วเนี่ยมาหารือเพิ่มเติมกันอีกครั้งหนึ่ง
ว่าจะต้องมีการออกมาตรการอะไรเพิ่มเติมหรือไม่
อย่างเช่นจะปิดอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
หรือจำเป็นจะต้องเป็นเงื่อนเวลาอะไรเพิ่มเติมมา
อย่างที่นนทบุรีนี่เขาก็มีไปแล้ว ใช่ค่ะ นะฮะหลายจังหวัดก็มีไปแล้วนะครับ